ให้ความเชื่อมั่นนะครับว่า เรื่องต่างๆเราในฐานะผู้รักษากฎหมายนะครับว่า
คือถ้าเกิดผู้บังคับใช้กฎหมายคือตำรวจได้ทำผิดเราก็จะต้องลงโทษอย่างจริงจัง
จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราเน้นนะครับว่า เราเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาจำนวนมากนะครับ
ทั้งตมทั้งตำรวจท่องเที่ยวทั้งตำรวจพื้นที่เนี่ยจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับ
เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีความบกพร่องอะไรไปนะครับ
ผมในฐานะหัวหน้าหน่วยก็ต้องขอโทษนะครับ ผู้ที่รับความเสียหายในเรื่องนี้นะครับ

อันนี้ผมไม่อยากจะพูดไปก่อนนะครับเพราะว่าในการตั้งด่านในวันนั้นเนี่ยมันมีคนจำนวนมากนะครับ
เราก็จะดูให้เกิดความชัดเจนทุกๆคนให้เกิดความเป็นธรรมนะครับว่า
ใครผิดใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ
เพื่อให้มันเกิดความ แน่ชัดทุกอย่างนะครับให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
แต่ยืนยันว่า ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับแล้วก็คนผิดก็ต้องถูกลงโทษนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าทางฝ่าย ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผู้เสียหายเนี่ยก็ยังมีการนำหลักฐานและยืนยันข้อมูลว่ามีการจ่ายเงินกันจริง
แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของตัวพยานเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ข้ามประเทศกับคุณชูวิทย์นะครับท่าน
คือเรื่องพยานเนี่ยเราก็ยินดีนะครับเดี๋ยวก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานที่จะนำมาสอบสวนนะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าถ้าเขา เกรงจะไม่ปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาจะ ยังไม่มาเมืองไทยหรือหรือจะมาเราก็ยินดีที่จะให้มาสอบสวนนะครับ
ถ้าเขาสมมุติว่าเขาไม่มาเขาเกรงแล้วเราก็จะเดินทางไปนะครับไปสอบสวนนะครับ
เพื่อให้รู้ความจริงให้ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ ปรากฏให้ชัดเจนว่าใครผิดบ้างนะครับ ใครบกพร่องบ้างอะไรต่างๆนะครับ

มีครับเราเราก็จะหาหลักฐานอื่นนะครับซึ่งเราก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ว่าขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ
แต่ดูเหมือนที่ว่าตำรวจบอกว่ามีวงจรปิดณขณะนี้ก็ยังไม่ได้นำออกมา
คือบางอย่างเนี่ยเราไม่เราก็คงจะต้องรีบบอกทุกอย่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเราจะทำให้ตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับ
ขอให้เชื่อมั่นนะครับ เรื่องนี้ผมก็เข้ามาควบคุมดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ รอรับการรายงานนะครับ
แต่สังคมส่วนใหญ่มองว่ายังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไปรู้สึกน้อยใจไหมท่าน
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เมื่อ ประชาชนเขาต้องคาดหวังผู้บังคับใช้กฎหมายสูงอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้มีการ เตรียมการวางระบบเพิ่มเติมนะครับในการการตั้งจุดตรวจจุดมัดมีมาตรฐานมีความโปร่งใสตรวจสอบได้เพิ่มเติมนะครับทุกอย่าง เราจะเอาตรงนี้มามามาดูให้เกิดความรอบคอบนะครับในอนาคตต่อไปนะครับว่าซึ่งเรื่องของวินัยเนี่ยมันเราก็ต้องดูว่าใครจะผิดบ้างถ้าเกิดมีความบกพร่องนะครับเรื่องอาญาก็ต้องอีกส่วน

เราก็ต้องเดินทางไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงมุ่งไปที่พยานก่อนนะครับพยานที่ ที่หรือว่าคนที่มีการ
จ่ายเงินก่อนนะครับที่เห็นบอกว่าไปอยู่สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้น

เราต้องพยายามรีบหาความจริงให้ปรากฏให้เร็วที่สุดนะครับ